คุณผู้ชมครับตอนนี้มีการเปิดซองการประกวดราคา
เพื่อที่จะลงทุนโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่
ช่วงถนนจีระถึงขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
และเตรียมที่จะเสนอชื่อผู้ชนะการประมูลนั้น
ให้กับคณะกรรมการการรถไฟวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ
นายกมลตั้งจิตเจริญชัยรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟทนะครับเปิดเผยว่าการเปิดประกวดราคาจ้าง
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือ
ช่วงชุมทางถนนจิระถึงขอนแก่น
มีผู้ที่มีสิทธิ์เสนอราคาจำนวน สี่ รายประกอบไปด้วย
โดยผู้ที่ยื่นเสนอราคาต่ำที่สุดอยู่ที่ราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
ต่ำกว่าราคากลางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท หรือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ
หลังจากนี้ครับการรถไฟก็จะนำเสนอผลการประมูล
โครงการรถไฟทางคู่ช่วงจีระขอนแก่น
และช่วงฉะเชิงเซาคลอง สิบเก้า แก่งคอย
เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการการรถไฟในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ
เป็นโครงการพัฒนารถไฟทางคู่ใหม่ขนาดทาง หนึ่ง เมตร หรือว่ามิเตอร์เกจ
ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ
โดยก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่มหนึ่งทางขนานไปกับทางรถไฟเดิม
เป็นทางวิ่งระดับพื้นทั้งหมดยกเว้นช่วงบริเวณสถานีขอนแก่น
จะเป็นทางรถไฟยกระดับระยะทางประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรครับ
ส่วนโครงการรถไฟทางคู่ที่คาดว่าจะสามารถออกหนังสือเชิญชวนประกวดราคาในเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อย
คือช่วงประจวบถึงชุมพร ช่วงนครปฐมหัวหิน ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ และช่วงมาบกระเบาถึงจิระ
ซึ่งจะประชุมเร่งรัดโครงการภายในสัปดาห์นี้
และคาดว่าจะได้ตัวผู้รับเหมาก่อสร้างภายในเดือนมิถุนายนปีหน้าครับ